อีกหนึ่งนักร้องลูกทุ่งสาวน้องอาร์มชุติมาโอ้ยสวยวันสวยคืนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าน้องอาร์มเนี่ยนะเข้าขายคนที่แบบว่าต้องสวยอยู่สม่ำเสมอ
ล่าสุดไปอัพดั้งมาใหม่ค่ะอัพดั้งไม่พอนะคะอัพหน้าอกหน้าใจให้ใหญ่ขึ้นด้วยคุณผู้ชม
มีโอกาสเจอน้องอาร์มก็เลยต้องถามสักหน่อยว่าเออทำไมถึงไปพึ่งมีดหมอล่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยไปงัดดั้งมาแล้วน้องอาร์มบอกว่า
หนูไม่ได้เสพติดศัลยกรรมนะคะพี่เพียงแต่ว่าช่วงโควิดระบาด

แล้วออกกำลังกายคือเล่นวอเล็กบอลกับเพื่อน

ซึ่งจะให้อยู่แบบเบี้ยวมันก็ไม่ได้ถูกไหม

และไหนแหมก็เข้าคลินิกความงามแล้ว

เจ็บตัวครั้งเดียวแต่ได้ความสวยแบบครบครันค่ะ
เสริมหน้าอกอุ๊ยหนูเสริมหรือยังอะ คือมันเป็น

ทำเพราะว่ามีงานเข้ามา
เราเป็นพรีเซนเตอร์ของคลินิกอยู่แล้วใช่

ที่เราตัดสินใจทำเลยคือคุณหมอบอกว่าไม่เจ็บนะก็ไม่เจ็บจริงนะคะ
มันก็ไม่ได้เหมือนที่เราคิดไว้ไม่เหมือน รถสิบล้อทับ

อนาคตเนี่ยไม่แน่ไม่แน่นอนแต่ว่าคือตอนนี้พักก่อนค่ะแม่
ส่วนปัญหาคาราคาซังกับในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำเกี่ยวกับเรื่องคิวงานร้องเพลงที่เธอต้องแบ่งไปแสดงให้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ตอนนี้เรื่องก็อยู่ในชั้นศาลนะคะโดยจะมีการไปขึ้นศาลในวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้
ที่ศาลจังหวัดบึงกาลสาวอาร์มบอกเรื่องนี้ขอยกให้เป็นหน้าที่และการตัดสินใจของผู้ใหญ่นะคะ
อันนี้หนูก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดมากแต่ว่าก็ เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่จัดการค่ะ
เราก็ใช่เราก็มีหน้าที่ทำตามที่ผู้ใหญ่บอก
นะก็เป็นเรื่องของผู้ใหญ่อีกทีนึงเป็นเด็กก็ต้องทำตามที่ผู้ใหญ่เขาบอกนั่นแหละนะ ใช่ค่ะ